จากเรื่องราวความน่ารักของสัตว์ต่างสายพันธุ
ไปดูความรักของสามีภรรยาคู่นี้
คือเขาเนี่ยรักกันอยู่กันมาจนเกษียณแล้ว
พอเกษียณเสร็จก็คิดว่าเฮ้ยอยากจะทำธุรกิจอะไร
เพื่อที่จะหาเงินไปทำบุญหาเงินไปทำความดี
ก็เลยตัดสินใจว่าเปิดร้านซะเลย
แต่สองสามีนี้เขาจะเปิดร้านอะไร
แล้วเอาเงินไปทำอะไรไปหาคำตอบกันค่ะ

ร้านสวนลักษณะ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่สองตำบลดอนตูมอำเภอบางเลน
จังหวัดนครปฐมนี่เองครับร้านนี้เขาว่ากันว่าเป็นร้านอาหารสำหรับคนใจบุญนะคะ
ใครที่ไปทานที่ร้านนี้ได้บุญทุกคน
เพราะอะไรรู้ไหม ทางร้านเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารขึ้นมาเพื่อที่จะนำเงินและรายได้อะ อะไรฮะ
เลี้ยงสัตว์จรจัดแบบนี้
จริงซึ่งสัตว์จรจัดที่ว่าเนี่ยนะคะมีทั้งน้องแมวเยอะแยะมากมายเลย
แต่ละตัวน่ารักทั้งนั้นน้องหมาก็มีเหมือนกันนะคะ
ธาตุหมาก็น่าจะแบบโอ๊ยตายแล้วสงสารจังเลย
ทั้งหมดเนี่ยคือสุนัขแล้วก็แมวจรจัดที่เจ้าของร้านเขาเก็บมาเลี้ยง
นายอาคมกับนางลักษณะสิรินะก็คือคุณลุงคุณป้าเจ้าของร้านเนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยเกษียณแล้ว
เกษียณมาไม่นานหลังจากที่เกษียณปุ๊บก็กลับมาอยู่บ้าน
อยู่กับภรรยาสามีภรรยาอุ้ยเหงาอะคุณ
ทำยังไงดีก็เลยไปหาสุนัขกับแมวที่ถูกทิ้งมาเลี้ยง

พอเลี้ยงสามตัวไปเรื่อยเกิดความรักคุณความสงสาร
เพราะว่าบางตัวเนี่ยสุนัขกับแมวถูกทิ้งบ้างแหละ
ตัวน้องเขาสภาพคือน่าสงสารมาก
ถ้าปล่อยไว้ไม่น่าจะรอดก็เลยนำกลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
จนแบบเรื่อยมาทุกวันนี้
มีแมวทั้งหมดเนี่ยนะที่รับมาเลี้ยงเป็นแมวจรจัดเนี่ยสามสิบตัว
กับสุนัขอีกยี่สิบแปดตัวรวมแล้วก็ห้าสิบกว่าตัว
แต่น่ารักอะคุณครับดูสิด้วยความที่สมาชิกในครอบครัวของคุณลุงคุณป้าเนี่ย
เขาเยอะเขาเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้น้องแมวอยากถ่ายรูป
มันก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น
เขาบอกว่าอาหารเนี่ยค่าอาหารของสัตว์เลี้ยงเนี่ย
แต่ละเดือนประมาณหนึ่งหมื่นเลยนะคุณ
นี่ดูสิเพราะว่าแมวหมาห้าสิบตัวกับอาหารอะ
โอ้ประสบปัญหาค่ะเรื่องของค่าใช้จ่าย
ก็เลยมานั่งคิดกันสองสามีภรรยาโอ๊ยทำอะไรดีน่าจะได้มีรายได้นะ
ตัดสินใจว่าเอ้ยเปิดร้านอาหาร
เพิ่มรายได้มาเลี้ยงดูช่วยเหลือสัตว์เหล่านี้ดีกว่า

พอได้ค่าใช้จ่ายบ้างสำหรับสุนัขแล้วก็แมวส่วนหนึ่งนะ
เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดือนละหนึ่งหมื่นเนี่ยถ้าพูดนะ
ยังไม่รวมพวกค่ายาค่ารักษาสัตว์เวลาเจ็บป่วยเลย
ครับแต่ถึงการเปิดร้านนี้จะได้กำไรไม่ได้มากมายอะไร
แต่คุณลุงคุณป้าบอกเลยว่าโอ้โหขอบคุณลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนเลย
และต่อจากนี้หลังจากนี้เออคุณป้าเนี่ยพร้อมจะสู้แล้ว
เขาบอกว่าคือจะไม่นำสุนัขแล้วก็น้องแมวพวกนี้ที่เขาเก็บมาแล้วเป็นแบบภาระเนี่ยนะ
จะไม่มีทางปล่อยทิ้งเด็ดขาดเพราะว่าเลี้ยงมาก็รักทุกตัวเลย
ไม่เคยมีความคิดที่จะทอดทิ้งสัตว์เลยนะคะ
เห็นแบบนี้เชื่อว่าหลายคนดูสเต็กแล้วก็อยากจะทาน
เพราะคุณไปทานแล้วคุณได้อิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญด้วย
ไปกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะร้านสวนลักษณะ
ร้านเขามีอาหารหลายประเภทนะคุณ
ไม่ได้มีแต่สเต็กอย่างเดียวเขาบอกมีตั้งแต่ยำไปจนถึงสเต็ก
ใครสนใจก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ร้านบ้านสวนลักษณะนะจ๊ะ
คุณลุงคุณป้าเขาตั้งใจเปิดมาเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้อิ่มท้อง
แล้วก็ยังได้อิ่มบุญกันไปด้วย
คือรายได้เขาก็ไปช่วยน้องหมาน้องแมวนั่นแหละ
แบบนี้ดีกว่าน้องใบตองเวลาไปทานร้านเขาแล้วเนี่ย
สเต็กผมเหลือไปเห็นราคา สี่สิบเก้า บาท ประมาณ ห้าสิบ ใช่

คือพอทานสเต็กแล้วถ้าใครเป็นคนใจบุญที่รักสุนัขรักแมว

เพราะว่าเราเนี่ยขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ใครอยากจะแวะไป
อยากจะซื้อของไปให้น้องหมาน้องแมว
เอาติดต่อไปได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ทางคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขายินดีอยู่แล้ว